คู่ของพี่เสกและพี่การวิพากรนะคะ
เพราะตอนนี้เตรียมวิวารอบสองแล้วก็ได้เลิกมาแล้วด้วยนะคะ
นั่นก็คือวันที่สิบสองกันยายนนี้จ้า
เหตุก็เพราะว่าหลังจากกลับมาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
เขารักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นนั่นแหละหวานนั่นแหละแน่นอนว่าเรื่องนี้คนที่ดูจะปลื้มใจสุดๆก็คือลูกๆนี่แหละ
งานแต่งของพ่อกับแม่ครั้งนี้
เพราะตัวน้องเสือเองเพิ่งจะรู้ว่าพ่อกับแม่ไม่เคยได้มีพิธีแต่งงานกัน
แต่น้องเสือขออะไรนิดหน่อยก็คือ
ขอให้มีการจัดปาร์ตี้ในตอนเย็นสักนิดนึง
อยากจะชวนเพื่อนมาร่วมสนุกและยินดีกับพ่อและแม่
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็เนี่ยได้พี่แจ๊กกะรีนนี่แหละทักไลน์ส่วนตัวไปถามพี่การ
พี่การก็บอกนะคะว่าเนี่ยรูปแบบงานคร่าวเขาบอกว่า
จะมีพิธีไทยในช่วงเช้าทำบุญเลี้ยงพระสวมแหวน
แล้วก็มีการขอขมาคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ

ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเขาบอกว่าต้องรอเคาะแบบจริงก่อน
แล้วจะมาอัปเดตให้พวกเราได้รู้กันอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
ได้ร่อนจดหมายเชิญสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว
ในวันที่สิบสองกันยายนเวลาแปดโมงเช้า

กล้องพร้อมไมค์พร้อมที่หมู่บ้านนันทวันบ้านหลังดีหลังเดิม
ที่นักข่าวบันเทิงทุกคนคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดี

พวกเราเนี่ยพวกนักข่าวเนี่ยโอ้โหไปกันบ่อยคุ้นเคยกันดีนะคะคุณผู้ชม
เออก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับครอบครัวนี้ที่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ต้องแล้วยินดีด้วยเดี๋ยวรอติดตามภาพบรรยากาศ
งานวันที่ สิบสอง กันยายนนี้จากพี่แจ๊กกะรีนนะ